เอาละกลับมากันเกี่ยวกับกัญชาซะหน่อย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนหาเสียงกันหลายพักการเมืองบอกไม่เอากัญชา

หรือแม้กระทั่งบอกกัญชาจะต้องกลับไปอยู่ในทางการแพทย์

ซึ่งณวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูล

ว่าวันนี้ยังไม่ได้นัดหารือแต่พักภูมิใจและพักเพื่อไทยเนี่ยมีวัตถุประสงค์ตรงกัน
คือเอายังไงก็ได้ให้กัญชามันเกิดประโยชน์มากที่สุด
คำว่าเกิดประโยชน์มากที่สุดคืออะไรฮะคือทางการแพทย์ค่ะ
ทางการแพทย์หรือทางเลือกสุดท้ายที่แบบว่าโอเคล่ะ
กัญชาน่าจะอยู่ในในโรงพยาบาลด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเอาจริงนะการที่แบบว่าคนที่นอนไม่หลับหรืออะไรมันจะได้ใช้ให้ถูก

ซึ่งวันนี้นะฮะเขาบอกกัญชาถ้าจะเป็นประโยชน์ที่สุดคือทางการแพทย์
ไม่ใช่เชิงสันทนาการแต่ก็พูดคุยกันมาตลอด
ส่วนคนที่บอกว่าใช้กัญชาเพื่อสันทนาการคือคนที่ไม่เข้าใจ

พักไม่ได้เน้นกัญชาเพื่อสันทนาการหรือเพื่อเสพเป็นบันเทิงใด
ในร่างกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยนะฮะก็ไม่มีเรื่องสันทนาการ
ไม่มีแม้กระทั่งการจัดพื้นที่ให้สันทนาการ
ส่วนแนวปฏิบัติที่เป็นรายละเอียดปีกย่อยเนี่ยก็ต้องฟังแล้วก็ปฏิบัติ
เมื่อถามว่าเอาละหลังจากนี้ปุ๊บเพราะเราเจอข่าวกัญชามา

ใช่คือคนถามแค่ว่า
แล้วคนที่เปิดไปแล้วที่คนเขาลงทุนไปแล้วจะยังไงกับเขาต่อ

มดบางคนลาออกจากงานประจำเพื่อมาเปิดเลยนะ
ตามบ้านส่วนใหญ่ ต่างจังหวัด อืม

คุณไปดูโดยเฉพาะแถวภาคอีสานเขาปลูกกันทุกบ้านเลย
เราก็ใส่ในน้ำซุป ใส่ในน้ำซุปน้ำซุป

คนที่เป็นเขาก็แบบว่าเอาจริงนะ
มันมีแต่ความเชื่อ แต่หลักการจริงนะวันนี้ ค่ะ

คำว่ากัญชามันมีคุณนะคะ
ถ้าสมมุติคุณไปใส่ปุ๋ยเคมี
มันก็จะดูดเคมีทั้งหมดขึ้นต้นกัญชาด้วย
กัญชาเขาถึงบอกว่าถ้าสมมุติคนจะปลูกอะคนจนอย่างเราอะคงไม่มีโอกาสปลูก
เพราะมันต้องคุมอุณหภูมิคุมไฟคุมแสงด้วย ถูก
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาตรงๆว่าคนที่จะได้ปลูกกัญชา
แต่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าปลูกยังไงถึงจะเป็นประโยชน์
อย่างที่สองคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าไหนตัวผู้ตัวเมีย

แล้วมันออกมาเป็นยังไงแล้ว มันจะดูยังไงอะ
ก็ต้องมีถึงบอกว่าวันนี้มีความรู้เนอ

ไปหาดินที่เป็นออร์แกนิคจริงเนี่ย

เพราะลงดินปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้

แล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยเร่งดอก
ปลูกมะละกอไว้ที่บ้านเราก็ใส่เร่งผล

เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่าการควบคุมการใช้กัญชาเนี่ย
อยู่ในเงื่อนไขของการรัฐบาลหรือเปล่าคุณอนุทินกล่าวว่า
ไม่มีใครพูดเลยว่าการเอากัญชาไปใช้ในเชิงสันทนาการ
ทุกอย่างพูดด้วยทางการแพทย์
พูดถึงว่าการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ส่วนจะนำกับกัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติดหรือเปล่า

หรือแม้วันนี้ลามร้านอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่

เมนูเอาใบกัญชาไปทำเทมปุระ

อย่าลืมนะฮะว่าเวลากัญชามันโดนความร้อน
มันก็จะมีผลต่อจิตประสาทแล้วก็การควบคุมร่างกาย
ซึ่งไม่ได้กำหนดโดยผู้กำหนดนโยบาย
แต่มาจากเอกสารข้อมูลทางวิชาการ
ยืนยันว่าตนจะไม่พูดถึงเรื่องกัญชาแล้ว
เพราะตอนนี้ตนทำงานอยู่กระทรวงมหาดไทยแล้วอ้าว

กำลังคิดว่าแล้วต้องไปคุยกับใครหมอชนละนานเหรอ?
หมอชนละนานก็ต้อง ก็หมอชนละนานนั่งสาธารณสุขอะ

แต่คุณอนุทินก็บอกว่าเนี่ยณวันนี้อย่ามาถามเขาเรื่องกัญชา

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา